ไปดูคนที่เขาได้บ้างเขาดวงดีกันบ้างนะคะเขาไปทำบุญด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละรู้แต่ว่าเขาโชคดีแหละทีนี้การแก้บนเนี่ยก็มีหลายวิธี อ่านะคะเขาจะมีวิธีไหนนะคะตามเขาไปดูแล้วเราจะได้ทำตามเขาบ้างค่ะ ครับ
คนดวงดีที่ว่านี้ก็คือคุณพี่ไตรภพเหมือนพันธุ์นี่แหละค่ะเขาเอาอะไรมาแก้บนนี่ไงเป็นลูกๆเขียวๆเนี่ยแหละค่ะ

องโอ้ยหมูเห็ดเป็ดไก่นี่ลืมไปเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาเนี่ยบอกว่าต้องแตงโมเท่านั้น
เพราะอะไรเพราะมาขอโชคจากไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้แล้วโชคดีค่ะ
พี่ไตรพบเหมือนพันเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองและภรรยาเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายแตงโมอยู่ที่อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี

งวดที่ผ่านมาเนี่ยได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่แล้วก็บนบานสารกล่าวเอาไว้ว่าถ้างวดนี้เสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลสมใจปรารถนา
จะนำแตงโมที่ร้านใส่เข่งมาแก้บนเข่งใหญ่เลย

คิดยังไงก็ได้อย่างนั้นขอยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยจริง

พอถึงวันประกาศรางวัลสลากสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถูกรางวัลจริงๆอะค่ะ

บอกว่าจะเอาแตงโมเข่งใหญ่มาก็เลยยกมาทั้งเข่งแบบนี้

สำหรับไอ้ไข่กุมารเทพวัดโบสถราชศรัทธานี่นะคะ
ต้องย้ำกันเพราะว่าหลายคนถามถึงที่มา
เพราะที่นี่นะคะเจ้าอาวาสได้อัญเชิญมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็มีข่าวร่ำลือหนาหูกันว่าไอ้ไข่เนี่ยให้โชคให้ลาบหลายคนมาแล้ว

ไตรพบก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ
ก็เรียกได้ว่าขอให้คุณมีความตั้งใจ
อย่างพี่เขาก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายแตงโมตั้งใจทำมาหากิน
เผอิญเผอิญว่าจังหวะโชคดีพี่เขาดวงดีพอดี
ขอพรแล้วก็ถือว่าได้โชคได้ลาบ

ทำให้ขายดิบขายดีก็เป็นได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็คุณไม่ต้องไปลำบากไปหาของที่คุณไม่มี
บางทีเราบนบานสารเก่าขอในสิ่งที่เรามีให้ได้ก็ได้เหมือนกัน

นำมาฝากกันให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตนะคะ เอาจริงๆเอาแตงโมไปไปแก้บนนี้ดีนะ ทางพระท่านเนี่ยจะได้เอาไปถวายต่อ ไป ให้ต่อให้กับ ผู้ที่ยากไร้ ค่ะ อ่าไป แจกจ่ายเออไปให้ทานทำทานต่อก็ได้บุญด้วยได้ทำทานด้วยสองทอดเลย จริง ถูกค่ะ ครับ